คือนอกจากเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นช่วงเช้าเมื่อวานนี้แล้ว
มันยังมีเหตุไฟไหม้แถวประตูน้ำ

เราจะย้อนเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมฟัง

ไปพบวัตถุที่มันคล้ายกับระเบิดเพลิง
มีการตั้งเวลาแบบหน่วงเวลาให้ระเบิดใกล้กัน
เป็นการสร้างให้เหมือนกับเหตุการณ์ไฟไหม้ตามปกติหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมจุดจุดแรกเนี่ยไปดูกันก่อนจุดที่เกิดไฟไหม้เนี่ยนะคะ
เกิดขึ้นช่วงประมาณตีสี่ห้าสิบนาที
ที่ซอยเพชรชบุรีสิบเก้าตรงนั้นนะคะ
มันเป็นตลาดที่ขายพวกสินค้าแฟชั่นต่าง
แล้วไฟไหม้เป็นชั่วโมงเหมือนกันนะคะ

ก็เลยทำให้ ทั้งสินค้ารองเท้าเสื้อผ้าทั้งหมดกว่าหกสิบร้านค้าเนี่ย

แล้วก็เกิดไฟดับทั่วบริเวณดับอยู่ตรงนั้นน่ะหกชั่วโมงเหมือนกันนะคะ
นางสาวดารกาเก่งธรรมเจ้าของตลาดเขาก็คาดว่า
สาเหตุของการเกิดไฟไหม้น่าจะมาจากสายไฟจำนวนมาก
ที่มันไปพันกันบนเสาไฟฟ้าหน้าตลาด

อันนี้คือเจ้าของตลาดคาดว่านะคะ
ทีนี้ถัดมาช่วงประมาณตีห้าสิบนาทีเนี่ย
ก็มีไฟลุกไหม้ร้านขายเสื้อผ้าแฟชั่นที่ชื่อร้านโฮฟวี่ไลน์นะคะ
ตรงข้ามกับศูนย์การค้าใบหยกแกลลอรี่
ซึ่งมันอยู่ห่างจากจุดแรกไปประมาณแค่สองร้อยเมตร
ลักษณะที่เกิดเหตุก็เป็นอาคารพาณิชย์สามชั้นค่ะ

ไฟไหม้เสื้อผ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าเสียหาย
แต่ยังโชคดีมากที่ไฟมันไม่ลุกลามไปถึงห้องข้างนะคะ
ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็เกิดเหตุค่ะ
อีกห้านาทีต่อมาแถวเดียวกันเลย
เป็นไฟไหม้ร้านขายเสื้อผ้าชื่อว่าร้านปุ๋ยแฟชั่น
ร้านปุ๋ยแฟชั่นเนี่ยร้านนี้ค่ะ ตั้งอยู่ที่ชั้นหนึ่ง

จุดนี้มันอยู่ห่างจากจุดที่สองสักร้อยเมตรได้ค่ะคุณผู้ชม
เมื่อกี้ผู้หญิงที่ชี้มือเนี่ยนะคะคือเป็นเจ้าของร้าน
คุณสุปรานีคชสิทธิ์
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยนะ

พอกลับมาเอ้าไม่คิดว่าร้านฉันจะโดนไฟไหม้
ซึ่งร้านที่โดนไฟไหม้เนี่ยนะคะ มีระบบน้ำอัตโนมัติ ค่ะ
พอเกิดไฟไหม้ปั๊บเนี่ยระบบน้ำมันจะทำงานทันทีไงคะ
ก็เลยทำให้เสื้อผ้าจริงเสื้อผ้าเขามีเป็นหมื่นชิ้นเลยนะ
แต่โดนไฟไหม้แค่สองร้อยตัว
ส่วนที่เหลืออีกเป็นหมื่นตัวก็เปียกน้ำ
ซึ่งคุณสุปรานีเจ้าของร้านก็คิดว่า
เหตุการณ์ไฟไหม้น่าจะมาจากการวางเพลิง

นี่เห็นไหมความคิดของคุณสุปรานีเจ้าของร้านเนี่ย

มาดูอีกจุดหนึ่งค่ะจุดสุดท้ายนั่นเกิดขึ้นในเวลาตีห้า
ภายในซอยอำนวยศุกร์ห่างจากจุดที่สามประมาณสองร้อยเมตรนะคะ
ซึ่งวางอยู่ตรงระเบียงติดผนังทางเข้าตลาด
แต่ก็โชคดีนะมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมาเห็นก่อน
ก็เลยประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจมาเก็บหลักฐานเพื่อนำไปพิสูจน์ต่อไป
หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะทางชุดสืบสวนสนพญาไทกองพิสูจน์หลักฐาน
แล้วก็ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดไปตรวจสอบเลยค่ะคุณผู้ชม
ก็เชื่อว่าสาเหตุที่เกิดไฟไหม้ครั้งนี้
มันไม่น่าจะเป็นไฟฟ้ารัดวงจร
แต่น่าจะเป็นฝีมือของคนที่ไม่หวังดี
มาสร้างสถานการณ์ความไม่สงบ

คือเจ้าหน้าที่เขาไปเจอวัตถุมันคล้ายกับชิ้นส่วน
ที่ใช้ประกอบวัตถุระเบิดแสวงเครื่องแบบเพลิง
เรียกง่ายระเบิดเพลิงนั่นแหละค่ะคุณผู้ชม
คือเจอวัตถุบางอย่างมันคล้ายชิ้นส่วนของระเบิดเพลิงเนี่ย
แล้วก็ร้านขายเสื้อผ้าบริเวณตลาดเฉลิมลาบ

คนร้ายจะทำการหน่วงเวลาระเบิดสามลูก

ให้เกิดเหตุการณ์ช่วงเวลาไล่เลี่ยกันใกล้เคียงกันค่ะ
ทำให้ดูคล้ายเป็นการเกิดไฟไหม้ตามปกติ

ทีนี้พอเขาไปเจอเนี่ยเห็นไหม
มันเป็นวัตถุใช่เป็นวัตถุต้องสงสัย
เขาก็จากการสืบสวนปรากฏว่าคนร้ายนำแผงวงจรตั้งเวลา
แล้วไปพ่วงต่อกับปุ๋ยยูเรีย
สารเคมีที่ทำให้เกิดระเบิดในลักษณะเปลวไฟได้เนี่ย
แล้วคนร้ายก็มีการตั้งระเบิด

หลังจากนั้นระเบิดอีกสองลูกที่วางไว้ในสองจุด

ช่วงเวลาใกล้เคียงกันค่อยเริ่มทำงานต่อ
แต่ว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เก็บพวกวัตถุพยานต่าง

แล้วก็เร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ
ว่าจะมีผู้ต้องสงสัยเนี่ยมาก่อเหตุหรือไม่อย่างไรด้วยนะคะ
ซึ่งคุณผู้ชมจากที่เรารายงานมาทั้งหมด
ทั้งความคืบหน้าแล้วก็สรุปประมวลเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ในพื้นที่กรุงเทพลองกดเข้าไปดู
แล้วเขาจะบอกเลยนะพิกัดที่มันเคยเกิดระเบิดขึ้น

เผื่อวันนี้วันเสาร์ไงคะบางคนอาจจะแบบอยากหลีกเลี่ยง